เพื่อมีผู้หญิงที่มีคุณสมบัตินี้

ถ้าเกิดได้ตามคุณสมบัตินี้หนูไม่เอาเขาหรอก

คนสมัยก่อนโบราณทำไมอยู่ได้

ทั้งหมดหกข้อคุณผู้ชมลองฟังดูนะ

ต้องมีความเคารพผู้ใหญ่นะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำไม่ถูกใจครั้งแรกเนี่ย

เพราะฉะนั้นคุณต้องมั่นใจว่าคุณเนี่ย
มีคุณสมบัติที่ดีให้แม่เห็นครั้งแรกแล้ว
รักเลยนะคะ อะข้อหนึ่งนะ

เน้นเรื่องมารยาทให้ความเคารพทำไม่ถูกครั้งแรก
นี่คือจำอ๋อแม่เป็นคนความจำดี

จะอ้างว่าเหนื่อยจากการงานไม่ได้
ถ้าไม่ใช่ไปทำงานแบกหาม

ห้ามว่าลูกชายเขาต่อหน้าแม่เขาด้วย
คอแหบเลยพี่ นะคะ ซึ่งสามข้อแรกแม่ไม่

สี่ค่ะอย่าทำตัวเก่งเกินไป

ฉันรู้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้ไม่ชอบนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าอาหารการกินเนี่ยต้องกินกับแม่ด้วยนะ

ค่ะสามารถที่จะว่ากล่าวตักเตือนได้

ถ้าทำเองได้มันต้องมีคนที่ทำได้เหมือนกัน
พี่ว่าพี่ว่าลูกชายเขาทำกับทำได้ ไม่
คุณเจริญทองในโซเชียลบอกว่าเลี้ยงแม่เองเถอะ
หรือไปจ้างพยาบาลมาเลี้ยงดีกว่า
ถ้าจะเอาเยอะขนาดนั้นเอาเมียหรือเอาธาตุ
คุณมันจะมีผู้หญิงมีนะผู้หญิงที่รับข้อเสนอแบบนี้ได้
เพราะว่าเป็นคนต้องเป็นคนมีเมตตาสูง
พี่ก็เมตตาไปเองแล้วกันเราเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เราเองดีกว่าไหม
ใช่ไหมล่ะ ถ้าอยู่งั้นเราเลี้ยงพ่อเลี้ยง แม่เราเอง ดีกว่าคือ มีน่า ไม่ แต่คือ
คือฟังข้อที่สองแล้วอะฟังแล้วแอบขมวดคิ้วที่บอกว่า
อาหารการกินต้องทำให้ดีถ้ามีเวลามาทำ
จะอ้างว่าเหนื่อยจากงานไม่ได้ถ้าไม่ใช่งานแบบ
ขอโทษนะคะงานอื่นก็เหนื่อยไม่ได้เหรอคะ
มันมีจริง มันมีงานแบกหามอย่างเดียวเหรอคะ
หาคู่จริงเหรอ พี่มดทำงานเหนื่อยไหม
เขาซื่อนะคุณ ทำงานเหนื่อยไหมพี่ว่าทำงานไม่ได้แบกหามนี่เหนื่อยไหม
แม่ผัดจะดูสงสารเพราะแม่เป็นสาวโลกสวยไง

ผู้ชายคนนี้เขาซื่อนะเขาโพสต์ซื่อมากเลยนะ
แต่เขารู้ว่าแบบคนอาจจะด่าแต่เขาคือตรงไปตรงมาไง

พี่ขาเส้นบางค่ะ เส้นบางกั้นกลางอยู่ค่ะ

เอาจริงนะหกข้อนี้ทำให้ก็ได้
ถ้าถ้าคุณมีสักแบบหมื่นล้านที่เลี้ยงดูเรา

ถ้าเราไม่ต้องออกไปทำงานเราทำกับข้าวให้คุณกินทุกมื้อได้เลย

หรือแบบหล่อเป็นเทพบุตรก็ยังไม่เอาเลย
เออแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนได้ไม่ตะหนี

เพราะพวกเราไม่มีผัวลูกเราถึงพูดอย่างนั้นได้

ผู้ชายอะ เราเลี้ยงพ่อแม่เราดีกว่า

อยากได้เจ้าหญิงมาเป็นของตัวใช่ไหม
แล้วผู้หญิงเขาก็ถามว่าวังเธออยู่ไหน

เธอวังเธออยู่ ไหน ไม่แต่หนูอยากรู้เหตุผลว่าแม่ผัดทำไม
รู้สึกเห็นใจและเอ็นดูคนคนนี้

มองเด็กว่าเออมันตรงไปตรงมาดีนะเด็กผู้ชายคนนี้
แบบอยากได้อะไรก็บอกตรงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคนอ่านแล้วแล้วรับได้อะ
แม่มั่นใจไหมว่าพอเราไปเป็นแฟนกันหรือไปอยู่ในบ้านเขา

ไม่รู้แต่แม้ว่าไม่รู้นะแค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
ก็ใช่ไงเผื่อไปอยู่กับเขามีข้อที่เจ็ดข้อที่แปดแล้วมีดอกจันทร์อีกข้อพิเศษ

ก็ถ้าจะบอกแล้วก็ถ้าแบบเลี้ยงแบบไม่ต้องออกไปทำงาน
อยู่สบายยินดีทำอะไรให้ แบบโอ
แต่แบบเนาะไม่ต้องหลอกแต่ให้เงินเยอะเน
เอาตรงนะหนูเห็นบางคนในวงการเราเนี่ย
ได้สามีรวยตระกูลไฮโซอะไรอย่างนี้หนูก็เห็นทำงานทุกคน

ไม่ใช่แต่หมายว่าเขาก็ต้องทำงานทุกคน
เพราะการเพราะการทำงานหนูถามพี่หลายคนทำไมถึงทำงาน
บอกว่ามันเป็นศักดิ์ศรีและเป็นคุณค่าตัวเอง
เขาบอกว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยไปบอกว่า
เธอจ่ายนั่นจ่ายนี่หมดเราจะมีสิทธิ์เรียกร้องอะไร
เดี๋ยวเขาก็แบบใครเขาก็เหวี่ยงเขาก็เทเราได้ไง

หรือมาเรียกร้องว่าเนี่ยฉันให้เงินเธอไง

แล้วร้อยละเก้าสิบห้าแม่ผัวกับลูกสะพ้า
ได้ไปครึ่งเดือนแล้วนะตอนเรื่องเข้ากับแม่ผัวให้

ถ้าเกิดใครเข้ากับแม่สามีหรือเข้าแม่แฟนได้

เอ็นดูโอนสมบัติให้ดูแลดีอย่างนี้
เขาต้องเป็นไอ้นี่เขาเรียกคู่บุญกัน

ต้องรักกันมากยังไม่ผัดอะเจอหรือยัง

เจอแม่สามีที่เป็นอย่างนี้หรือยังอะ อุ้ยแม่

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่ม
ลา
สวัสดีค่ะ